ทีนี้คุณผู้ชมก่อนที่จะเล่าข่าวนี้จำเบอร์โทรนี้ไว้ก่อน

เดี๋ยวไปดูดิฉันในเรื่องนี้ต้องขยายคิดว่ามาขายของเหมือนรายการนั้น
ไม่ใช่ค่ะจำไว้ก่อน หนึ่งห้าหกเก้า หนึ่งห้าหกเก้า จำไว้ในใจแล้วเดี๋ยวโทรออกได้
โทรก็ต่อเมื่อท่านไปเจอหน้ากากอนามัยที่ขายเกินราคา
โกงราคาเพราะตอนนี้หน้ากากอนามัยมันกลายเป็นสินค้าควบคุมตามพรบ.
ว่าด้วยสินค้าและบริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เจอที่ไหนปุ๊บแจ้งตำรวจปั๊บเลยค่ะ
ล่าสุดค่ะเป็นเหตุการณ์ตำรวจไปจับนะคะนางสาวบุญพิทักษ์พัดใหม่
พนักงานของร้านแห่งหนึ่งที่ตลาดสะย่าม้าอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
หน้ากากอนามัยเกินราคาเขาขายแพงนะชิ้นละเท่าไหร่ทราบ
เท่าไหร่อะเดี๋ยวนี้ สิบห้าบาทจากปกติเนี่ยขายชิ้นละสองบาทห้าสิบสตางค์ถูกไหม
เจ้าหน้าที่โอ้โหถึงขั้นไปล่อซื้อกันเลยทีเดียวทุ่มเททุ่มทุนมาก
ล่อซื้อหน้ากากอนามัยที่ขายเกินราคาช่วงเช้าเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นตอนแรกไม่อยู่นะ
ที่สุดแล้วเจ้าของร้านเนี่ยไม่โดนจับค่ะคนที่โดนจับควบคุมตัวเนี่ยก็คือ
ลูกจ้างที่อยู่ในร้านชื่อว่านางสาวบุญพิทักษ์ค่ะเป็นเหตุการณ์สพตำรวจนางรองนะคะ
ไปจับมาทีนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือจำหน่ายสินค้าหน้ากากอนามัยเกินกว่าราคาที่กำหนด
ซึ่งคุณผู้ชมฟังชัดนะคะผู้ประกอบการร้านค้าต่างท่านขายหน้ากากอนามัยเกินราคานะคะ
มีโทษนะโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
และสำหรับร้านดังกล่าวมีการโพสต์ขายหน้ากากอนามัยผ่านทางโซเชียลมีเดียด้วย
คือต้องบอกแบบนี้นะคุณอย่าไปจับปลาซิลปลาสร้อยเลยนะคุณไปจับนู่นค่ะต้นทางที่ใหญ่เนี่ย
ปลีกร้านย่อยปลาซิลปลาสร้อยรับมาชิ้นละห้าบาทสิบบาทเขาจะมาขายสองบาทห้าสิบ
ใครจะขายค่าขาดทุนคุณไปจับนู่นรายใหญ่นู่น
แล้วเขาขายเป็นกล่องเนี่ยคุณกล่องละเก้าร้อยก็มีอะ
เชื่อว่าตอนนี้ดังกรี๊กกันแล้วล่ะค่ะ